พาคุณผู้ชมไปปั่นจักรยานกันบ้างนะคะ
เมื่อวานนี้ก็ปั่นไปแล้วรอบหนึ่งไปชมธรรมชาตินะคะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปปั่นจักรยานกับชมรมจักรยานในจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นการจัดกิจกรรมปั่นเพื่อให้ใจเกินร้อยทำดีตามรอยพ่อรวมทั้ง
กิจกรรมนี้ก็ไปมอบเงินให้เด็กยากจนด้วยนะคะ
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นประธานเปิดงานปั่นเพื่อให้ใจเกินร้อยทำดีตามรอยพ่อนะคะ
จัดขึ้นโดยชมรมจักรยานในอำเภอพระสมุทรเจดีค่ะ

มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนักเรียนที่ขาดแคลนในอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะคะ
ซึ่งมีนักปั่นจากทั่วทุกสารทิศกว่า สองพัน คันค่ะ เยอะมากๆนะคะ
เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นายชัยยุทธสุขมีกลิ่นประธานชมรมจักรยานนะคะ
กล่าวว่าได้ร่วมกับชมรมรถจักรยานหลายชมรมจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น
มีการรวมตัวกันที่ลานองค์พระสมุทรเจดีกันก่อนนะคะ
แล้วก็ได้ร่วมร้องเพลงของขวัญจากก้อนดินและอีกหนึ่งเพลงสำคัญนะคะ
เพลงสันเสริญพระบารมีและยืนสงบนิ่ง แปดสิบเก้า วินาที
จากนั้นได้เริ่มขี่จักรยานค่ะแล้วก็แปรอักษรเป็นเลขเก้าไทย
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าแบบนี้นะคะ
ซึ่งเป็นการแปลอักษรบริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลอง
ป้อมพระจุลจอมเกล้าตำบลแหลมฟ้าผ่า
ก่อนที่จะปั่นจักรยานเดินทางต่อไปที่ ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็คือจุดสุดท้ายที่โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดี
ปั่นสวยงามอีก สาม อันดับ รวมทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆ
แล้วก็ร่วมจับรางวัลต่างอีกมากมายค่ะ
เป็นกิจกรรมดีๆนะคะได้ร่วมออกกำลังกายแล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะ